ดูหนังกินข้าวก็สองพันห้าพัน
ว่าเป็นงานปาร์ตี้มีเล่นยาอัพยา

ทีนี้คุณสมบัติตรงนี้ end up เนี่ยหมายความว่ามันต้องเป็นเด็กแรงด้วย

ถ้าเด็กแบบไม่เอาเขาก็เป็นคุณสมบัติไงเขาก็ไม่ไป
หรือไม่ก็เอ็นแรงคำว่าแรงนี่แน่นอนรู้ว่าอุ๊ยงานนี้งานแรง
กินเหล้าเยอะโหยาเยอะเด็กแขกหาม
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติต่างเหล่านี้
สะท้อนไปถึงตัวโมเดลลิ่งที่เป็นคนจัดการ
เขาก็อาจจะมองว่าเห็นไหมล่ะ
น้องเขากินเองอะไรอย่างนี้
แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นเนี่ยเราก็จะได้ไปถามว่า

ภาพมันอาจจะออกมาเป็นตอน
ตอนแต่ก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรอะหลังจากนั้นคุณทำอะไรอะเนี่ย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบข่าวไป
ความคืบหน้าที่มากที่สุดไปกระจุกตัวอยู่ที่น้ำอุ่นเป็นหลักนะคะ
แต่ว่าก็ถ้าถามว่าเกินคาดไหมคงไม่เกินคาด

จริงในส่วนของข้อเท็จจริงเองเราไม่ได้เราไม่ได้ได้คดีของลาลาเบลคืบหน้าอะไรมากเลยนะคะ
ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเพราะว่าต้องรออย่างเป็นทางการที่ตำรวจจะสอบคุณหมอ
ที่ทำการชนะสูตรอย่างละเอียดหลายอย่างรออยู่นะคะ

แต่ทีนี้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเรา
เห็นว่าเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่ตีคู่กันมา
ที่คดีไปอยู่ที่บางบัวทองนะคะพื้นที่นนทบุรี
อันนี้จะค่อนข้าง

ทั้งผู้ที่เป็นผู้กล่าวหาเขาและผู้ที่ถูกกล่าวหายังอยู่ครบทุกคนนะคะ
ทุกคนยังสามารถที่จะพูดแล้วก็สื่อสารได้
ก็มีทั้งโดนแจ้งความคนที่อยู่ในบ้านบางบัวทองนะคะ
แล้วก็ตัวเดียเองก็โดนแจ้งความกลับเช่นเดียวกัน
คือลักษณะแบบนี้เลยทำให้ข่าวของน้องพริตตี้เดียเนี่ย
มันเดินค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะฝุ่นตลบนะคะ
เพราะว่าตกลงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรและต่างฝ่ายต่างถูกกล่าวหา
ทีนี้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะคะเวลาตามเรื่องนี้เนี่ย
ทางรายการเรานะคะจะดึงเส้นเรื่องของลาลาเบลเป็นหลัก
แต่ว่าข้อหนึ่งที่ต้องเอามาเกี่ยวกัน
ก็คือว่าในพื้นที่สพบังบัวทอง
มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มที่ตัวของน้ำอุ่น

หรือว่าหลักฐานที่ตำรวจมีเนี่ยมีที่จะเชื่อมโยงแบบไหนนะคะ
เพราะอย่างที่ว่าตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องบอกเราละเอียด
ว่าในสำนวนมีอะไรแล้วมีอะไรอยู่ในมือ
โดยเฉพาะสิ่งที่จะใช้ในสำนวนนะคะ
แต่ว่าอีกหนึ่งคนที่เพิ่มตัวละครเข้ามาชื่อเดียเหมือนกันแต่ว่าเป็นโมเดลลิ่งที่ชื่อว่าเดีย
ถ้าคุณผู้ชมจำได้จะมีสองคนที่ชื่อเหมือนกันในในข่าวนี้นะคะตัวละครสองคน
ซึ่งในส่วนของโมเดลลิ่งเดียเองก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ขออนุมัติหมายสารแล้วเรียบร้อย
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกัน คาบเกี่ยว
แต่น้ำหนักก็คงจะไปที่ตัวของน้ำอุ่นเป็นหลัก
เพื่อเพื่อถามว่าตกลงแล้วเวลาเขารับงานกัน
ให้งานกันตกลงงานกันไปหน้างานกัน

คนที่เกี่ยวข้องมีใครบ้าง

หรือว่าคนที่เป็นโมเดลลิ่งจัดหาต้องรับรู้ด้วย
แล้วถ้าเกิดรับรู้คนละแบบกับที่ของจริงเกิดขึ้น

ว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครมาแล้วก็ได้
หรืออาจจะเกิดขึ้นกับใครอีกก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่า

ท่านแรก น่าจะเป็นท่านนี้เป็นหลักแล้วล่ะค่ะ

ถ้าจะเอาว่าความคืบหน้าแต่ละก้าวย่างนะคะ
ทนายนิติธรแก้วโตหรือว่าทนายเจมส์ค่ะ

คุณนัฐกรพงชวนิตค่ะ

เกี่ยวกับการจัดหาเพื่อนเที่ยวนี่แหละแต่ว่าอยู่ในวงการมานาน
ก็จะรู้ว่ามีหลายกลุ่มมีหลายแบบอะไรอันไหนจะอ้างขึ้นอันไหนจะอ้างไม่ขึ้น
จริงแล้วเขาเป็นยังไงกันแน่และที่สำคัญไม่รู้จะบอกได้แค่ไหน
สำหรับคดีนี้ที่ก็รู้ข้อมูลพอสมควรนะคะ

คุณนัฐกรไม่ได้ไม่ได้คิวกันสักทีนะคะ
เดินสายให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลคดีนะคะ
ทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าเป็นโมเดลลิ่งจัดหาพริตตี้พริตตี้บอยไปตามบ้านตามงานต่าง
โมเดลลิ่งมีกี่แบบไม่ถามถึงพริตตี้นะคะ
โมเดลลิ่งน่ะมีกี่แบบคะ
ลิงโดยภาพรวมจะมีแค่แบบเดียวนะครับโดยภาพรวมนะครับผม
แล้วก็จะแบ่งเป็นประมาณ สามระดับ นะครับสามระดับขึ้นไป
อันดับแรกที่เราเป็นที่เรามีมีข่าวทุกวันนี้เรื่องเมอร์ลิ่งพื้นฐานปกตินะครับ
เลื่อนตำแหน่งต่างๆ เพื่อธุรกิจก็จะเป็นงานอีกประเภทหนึ่งอาจจะใช้เด็กทำงานเล้าสวย
อาจจะเป็นอีกเกรดหนึ่งจะเป็นเหมาเหมาไปค่าใช้จ่ายก็คือต่อครั้งก็จะสูงเป็นหลักหมื่นหลักแสน
อันนี้ก็คือจะเป็นนานจะมามีทีหนึ่ง

ต่างหากอย่างเดียวอันนี้คือที่ผมทำอยู่
แล้วก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลลูกค้าในเรื่องที่เฉพาะเจาะจง
เช่นแบบว่าต้องการข้อมูลเด็กคนนี้เป็นพิเศษ
ถ้าผมจะ รับดูแลรับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างก็จะเป็นเป็นส่วนของผม
โมเดลลิ่งมีแบบเดียว แต่จัดกลุ่มเป็นลักษณะสามลักษณะ
ใช่ครับใช้ชื่อต่างกันก็ได้หรือว่าจะใช้ชื่อรวมกันก็ได้

ไม่เข้าใจไม่เข้าใจนี่กำลังจะทวนอีกทีเพราะไม่เข้าใจ
ว่าจริงแล้วนะคะเวลาคนที่เป็นคนกลางเนี่ยเรียกคนกลางก่อน
คนที่เป็นคนกลางเนี่ยคือจัดงานด้วยป่ะคะจัดจัดงานปาร์ตี้จัดงานอะไรก็แล้วแต่
จัดงานจัดงานไหม ไม่จัด ไม่จัดครับ แต่แค่เด็กมาที่งานเท่านั้น
จัดแค่บุคคล จัดหาบุคคลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวงานไม่จัดจัดแค่บุคคล ทีนี้บุคคลที่โมเดลลิ่งจัด ใช่ครับ
ที่ไปเพื่องานหลายหลายแบบ แบบที่เป็นข่าวอยู่คือแบบที่เยอะที่สุดตอนนี้ไหมคะ

ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยทุกเฉดเลยใช่ไหม

แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือตั้งแต่แค่กินข้าว
แค่กินข้าวแล้วก็แบบคุยเล่นสนุกสนาน

แล้วก็น้อยสุดจะเป็นกินข้าวปกติ

ทางเที่ยวก็จะเป็นเที่ยวแบบเที่ยวเที่ยวกลางวันเที่ยวผับ

แค่เที่ยวอันนี้คือกลุ่มที่น้อยลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ใช่น้อยที่สุดในวงการตอนนี้นะครับ
อะมากลุ่มที่เป็นข่าวก่อนกลุ่มที่เป็นข่าวนะ
เรียนเป้าไปที่โมเดลลิ่งก่อนนะคะ
คนที่เป็นโมเดลลิ่งต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดจากแขกไหมคะ
ว่าหนึ่งด้านต้องการเด็กแบบไหนลักษณะไหน
กับอีกหนึ่งด้านคือเด็กไปต้องทำอะไรบ้างคือต้องรู้อันนี้ทั้งหมดไหม
ทั้งหมดครับต้องรู้ทั้งหมดแปลว่าคนสองฝากนี้จะเจอกันและทำอะไรต่อกัน
โมเดลลิ่งรู้หมด มีไหมแบบตกลงไว้อย่างหนึ่ง ต้องรู้ทั้งหมดครับ
รู้หมดอย่างหนึ่งตกลงไว้หน้างานเกิน เยอะไหมคะ มีครับมี ไม่เยอะ

แล้วเช็คไหมคือตามวิสัยของคนที่ทำหน้าที่โมเดลลิ่งคนกลางเนี่ยเช็คไหมว่า
พี่จ้างน้องเขาแค่นี้นะแต่พี่เกินนะอย่างนี้เช็คไหมปกติเช็คไหมคะ
ปกติโดยโดยหลักพื้นฐานโมดิ้งทุกคนจะเช็ค แต่ว่าจะจัดการปัญหายังไง
ทำไมเรียกเป็นปัญหามันอาจจะเป็นเอาพูดกันแบบง่ายนะคะ
คือต่างฝ่ายต่างโตกันหมดแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
บรรลุนิติภาวะแล้วโดยเฉพาะน้องผู้หญิงที่รับงาน

คือถ้าเขาจะเกินเลยกว่าที่ตกลงกับโมเดลลิ่งคนกลางเอาไว้

พื้นฐานโมเดลลิ่งคือต้องการทุกอย่างที่คุยกันใน scope ที่คุย

อะไรที่ควบคุมไม่ได้เขาไม่โอเคอยู่แล้ว
เช่นดิวมาทำงานกินข้าว entertain

โมยลิ่งเนี่ยเวลาดีลงานเขาต้องการได้เงินเป็นค่าส่วนแบ่ง
อะไรที่มันเกินกว่านั้นเขาจะบวกส่วนแบ่งได้หรือเปล่า

แล้วเจอบ่อยไหมคะที่มันเกินกว่าที่ตกลงไว้ที่โมเดลลิ่งรู้
มันอยู่ที่ว่า Merlin เลือกลูกค้าประเภทไหนมากกว่า
คือโมเดลลิ่งมีแต่ละคนมีปัญหาเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
ถ้าคุณคัดลูกค้าก่อนปัญหาพวกนี้ไม่ค่อยมี
แต่บอกว่าไม่ค่อยมีก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับ
มี แต่มีน้อยมาก แต่ถ้าไม่คัดเลย ค่ะ ค่ะ
ไม่คัดเลยและยังให้บริการลูกค้าประเภทนี้อยู่
ที่แบบว่าคุยแบบนึงหลังไมค์อีกแบบนึง
มาถึงหน้างานอีกแบบนึงเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่แบบ

อันนี้เรียนขออนุญาตถามแบบตรงไปตรงมานะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ
คือเวลาที่จะเช็คว่าเป็นไปตามข้อตกลงหรือไม่เนี่ยคือมันมีมันมีการเสียประโยชน์ใช่ไหม
เถิดมากกว่านี้แม้ว่าแม้ว่าน้องเขาจะยินยอมก็ตามเนี่ย
คือที่โมเดลลิ่งจะต้องเช็คเนี่ยเพราะว่ามันมีผลต่อผลประโยชน์ของตัวโมเดลลิ่งเอง
ใช่เข้าใจถูกใช่ไหมส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง
ส่วนที่สองคือถ้าเกิดอะไรขึ้นเกินกว่าที่คุยกันเอาไว้

เสียหายยังไงก็ถ้าสมมุติตัวสมมุตินะสมมุติตัวน้องบางคนเขายอมเองอะ

คือวงการนี้มันคุยชัดเจน

ถ้ามากกว่านั้นค่าใช้จ่ายจะต้องเพิ่มขึ้น

แล้วน้องจะได้เงินเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นครับ
แล้วมันเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคุณกรว่าแบบไปดิวกันเอง
คนจ้างบอกน้องว่าเอาล่ะพี่เนี่ยเกินกว่าที่บอกโมเดลลิ่งไว้นะ
แต่เดี๋ยวไอ้ส่วนต่างเนี่ยหนูว่าไปเรารู้กันสองคน

เพราะว่าคุณต้องเข้าใจคำว่าธุรกิจจ้างเที่ยวก่อน
ธุรกิจท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจเฉพาะ
เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ มันมีการคุยงานที่ชัดเจน อืมอื
ถ้าคุณต้องการที่จะเกินเลยนะครับ
ตรงๆก็คือต้องการมีอะไรกับกับน้องๆ
มีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งที่ยินดีรับงานขึ้นเลยอยู่แล้ว

ไม่จำเป็นและเด็กที่ขึ้นงานเลยก็สวยกว่า
มาก ๆ

รูปร่างหน้าตานี่มีผลต่อการว่าจะไปถึงขั้นไหนกันด้วยเหรอ?

มันจะมีการโดนกดราคากันบ้าง

เด็กส่วนหนึ่งเจอประสบการณ์มาแล้ว

มาโวยวายที่โมไปคุยกับเด็กไปคุยกับลูกค้า
ลูกค้าแบบไม่โอเคเลยทำไมโมไม่เคลียร์ให้
ตัวเองไปตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว อ่า คืออืมอืมค่ะ ส่วน

ทีนี้หมู่เขาก็มาคุยกันว่าปัญหามันเกิดอย่างนี้ขึ้น

คุณจะนั่งทำงานแค่สามพันห้าร้อยเพื่ออะไร
แล้วมันก็เสียเวลาเปล่าทั้งคู่
ส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าตัวโมเดลลิ่งจะโดนตำหนิ
ส่วนใหญ่โดนจากแขกหรือโดนจากน้องที่เป็นคนทำงาน
โดนทั้งสองฝั่งเพียงแต่ว่ารูปแบบที่การโดนไม่เหมือนกัน
ถ้าน้องได้ประโยชน์นะครับ ลูกค้าก็ตำหนิ

มันอยู่ที่ว่าเคสไหนมันเกิดขึ้นกับแบบไหน
แล้วมันจะเกิดขึ้นกับลูกค้าฝั่งผู้ชายแบบเนี้ย

แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นหน้างานสุดที่ไหน
โดยมากโดยพื้นฐานนะครับควรจะรู้
แต่ว่าถามว่าเกิดในกรณีที่แบบว่า
เกินกว่าที่คุยคุยกันไว้ไหมมันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะไปแจ็คพอตไปแตกที่ใครและเมื่อไหร่
ซึ่งถือเป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะของวงการถือว่าเป็นส่วนน้อย ที่ผ่านมาเอาแบบเป็นคดีนะคะ ใช่ครับ
เอาแบบเป็นคดีแจ้งความหรือฟ้องเองอะไรก็แล้วแต่เป็นคดีเยอะไหมคะ
ในลักษณะของการจ้างงานแล้วไม่เป็นไปตามข้อตกลง
ว่าจะจากฝ่ายน้องคนทำงานหรือจากฝ่ายแขกที่จ้างไปก็แล้วแต่
ไม่มีครับมีแต่ว่าที่ได้ยินมาก็คือธุระจัดหา

ก็คือคดีนี่แหละที่เรากำลังคุยเรื่องน้องที่เป็นโมเดลลิ่งที่ชื่อน้องเดียนี่แหละ

เคยได้ยินกันอยู่แล้ว ได้ยินบ่อยไหม
ก็เป็นระยะระยะ มีทุกปีมีทุกปีนะครับมีทุกปี

คือเกิดจากไม่รู้จริงเขาเกินเลยกันเกินไป
ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงหรือส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไร
คือคือโดยหลักที่โดนกันมาจริงแล้วเราเช็คกันได้นะครับ

แต่ที่โดนหลักเลยแน่เลยเช็คประวัติได้นะครับ
สนต่างๆ มีการแจ้งความว่ามีการค้าประเวณี
มีโมเดลลิ่งส่งมาแล้วก็โดนจับทั้งน้องทั้งโมเดลลิ่ง
อันนี้คือเช็คได้อันนี้คือมีชัวร์
แต่ว่าคดีของอย่างที่เจอทุกวันนี้อันนี้ยังไม่เจอ
อันนี้คือเป็นคดีแรกที่เราแบบมีหลักฐานมีพยานขึ้นมาชัด
ค่ะทีนี้คือที่คุยกับคุณกรยาวทนายเจมส์
แล้วก็คุยพุ่งเป้าไปที่โมเดลลิ่งเพราะว่าคือคำถามมันมัน
คือมันไม่ได้เกินกว่าที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้
กับน้องที่เป็นโมเดลลิ่งที่ชื่อเดียในข่าวนะคะในข่าว
แต่กับของน้ำอุ่นเนี่ยคือแต่น้ำอุ่นก็ไม่ได้โดนเหมือนกันซะทีเดียวนะ
แต่น้ำอุ่นไปโดนเพิ่มมาเป็นซ่องโจรเนี่ยคือพฤติกรรมของน้ำอุ่นป่ะคะ
ที่ทำให้มันแบบก้ำกึ่งกึ่งว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยวร่วมไม่ร่วมเนี่ย

คือคืออย่างนี้ก่อนนะครับ เอาความหมายของคำว่าซ่องโจรก่อน
คำว่าซ่องโจรเนี่ยคือกลุ่มบุคคล ห้า คนนะครับร่วมกัน
เพื่อกระทำความผิดตามภาคสองของประมวลกฎหมายอาญา นะครับ อืม
และความผิดนั้นน่ะมันมีโทษ ตั้งแต่สองปีขึ้นไป
นะครับ กลุ่มคนพวกนี้ก็จะต้องรับโทษตามกฎหมาย ค่ะ
ซึ่ง คือที่ถามเนี่ยคือแปลว่าทุกคนต้องอยู่ในสถานที่ เวลาและกระทำพฤติกรรม ที่เกิดเหตุร่วมกันไหม
พอกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับมีความมุ่งหมายที่จะกระทำผิดตามกฎหมาย ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่ออกไปกระทำความผิดไอ้คนนี้อยู่ในบ้าน
แต่คนอื่นไปกระทำความผิดถือว่า ทั้งห้าคนเนี่ยร่วมกันรับผิดชอบ
ต้องมีความผิดร่วมกันละ ตามความมุ่งหมายที่ได้ตกลงกัน อืม
แม้ว่าใครจะไปเป็นคนลงมือก็ตาม
ไม่ได้แปลว่าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง
แล้วทุกคนตัวหน้าตาต้องอยู่ตรงนั้นพร้อมกันไม่ใช่

คืออาจจะสมมุตินะคะอย่างสมมุติมีสิบคน
อีกสามคนแบบโอ้โหออกไปซื้อของกินพอดี

โดนหมดนะครับ อันนี้ผมติ้งต่างง่ายๆคือในกรณีของ
อย่างแก๊งคอร์เซนเตอร์อย่างนี้มี

คนนี้โทรศัพท์หลอกเสร็จหนึ่งคน
อีกสิบคนหลอกไม่สำเร็จสำเร็จแค่คนเดียวก็โดนร่วมกันหมด
เพราะอะไรเพราะหนึ่งคนเนี่ยได้กระทำความผิดสำเร็จตามความมุ่งหมายของซ่องโจรแล้ว
ผู้นั้นมีความผิดในฐานะของซ่องโจรซึ่งถือว่าเป็นการกระทำอีกกรรมหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมที่ผมมองคือเขาไม่ได้มองว่าเฮ้ย ในในสังคมตอนนี้นะเขามองกันว่าเอ้า

เพราะเวลามันฆ่ามันคลาดกันพอดีมันคลาดกันพอดี

เขาในอันนี้ผมคิดเองนะ
ตำรวจอาจจะมองพฤติการก่อนหน้านี้ก็ได้

เขามีพฤติการที่จะเอ่อเรียกเด็ก
รู้เห็นอย่างนี้เหรอรู้เห็นเกี่ยวข้อง
ใช่คือมีการแบ่งหน้าที่กันไง
ให้น้องน้ำอุ่นเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการเรียกหรือชวนหรือประกาศค่ะ
ให้น้องๆเนี่ยมารับงานที่บางบัวทอง ค่ะ

พอเด็กมาถึงที่งานแล้วก็มีการอนาจารกัน อืม
ครับกลุ่มนี้ก็จะมีความผิดฐานซ่องโจรละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกระทำความผิดนี้ต้องมีความผิดฐานอนาจารก่อนนะ
ถ้าการกระทำผิดนี้มีการสมยอมกัน
ถือว่าไม่ได้มีการกระทำผิดนะซ่องโจรก็ไม่ผิดนะ
แต่แต่ว่าอย่างที่ถ้าเป็นอย่างที่ทนายเจมส์บอกเนี่ย
คือต้องไปพิสูจน์ต้นทางก่อนว่าอนาจารย์จริงหรือเปล่า
ซึ่งอันนี้แหละเดี๋ยวคงสู้กันยับเหมือนกัน
จากสองฝั่งในกรณีคดีของน้องเดีย
ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามี

ซ่องโจรมาแล้วถ้าน้ำอุ่นจะโดน
อันนี้ถือว่าไม่ได้เกินกว่าที่เข้าใจได้

ใช่ไหมคะทีนี้ในส่วนของ

โมเดลลิ่งทำไมโดน

คุณผู้ชมคะเอ่อเรื่องนี้เนี่ยเอ่อ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะอยู่ในมือตำรวจ
แต่ว่าตำรวจจะตอบคำถามให้ออกมาเป็นข่าวอย่างเป็นทางการมากมายแค่ไหนเนี่ย

อย่างเช่นกรณีของลาลาเบลก็เช่นเดียวกันนะคะ
ตอนนี้ที่รออยู่คือผลอย่างเป็นทางการ
ที่จากคุณหมอไปถึงตำรวจแล้วค่อยออกมาถึงเรานะคะอย่างเป็นทางการ

นั้นก็จะเป็นข่าวที่บางส่วนอาจจะได้รับการยืนยันและบางส่วนยัง
แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้รับการยืนยันตามข่าวหรือเปล่า
ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะของของน้องเดียที่เป็นน้องพริตตี้เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาหรือว่าเป็นคลิปภาพเคลื่อนไหวใดก็แล้วแต่
คือมันแล้วแต่คนดูด้วยนะว่าดูแบบนี้แล้วมาตีความแบบไหน
เพราะฉะนั้นคดีมันจะดิ้นได้ง่ายมากเลยนะวันนี้ที่เราคุยกันใช่ไหมคะ

เอ่อ ภาพที่มันทำให้ข่าวของน้องพริตตี้ที่ชื่อเดียเนี่ยมันมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคือเป็นภาพเคลื่อนไหวกรณีการมีท่วงทำนองกับลูกค้านะคะคำถามคือเวลาถ้าเขาจะสู้คดีกันทนาย เจมส์ คือ ดู หรือหรือสอบด้วยหรือยังไงเขาต้องยังไงเพราะไอ้อย่างเครับ ครับ อืม อืมอืม งี้ยงานแบบเนี้ยมันบอกลำบากมากเลยนะ ครับคือเบื้องต้นเนี่ยต้องไปดูก่อนนะครับว่า ในลักษณะสมมุติผมเป็นจำเลยนะ สมมติผมเป็นฝั่งจำเลยผมก็ต้อง อ่าอ่า
ว่าในลักษณะของอาการจ้างงานเนี่ยจ้างเข้ามาทำอะไร
แต่คราวนี้ถ้าเขาเกินเลยออกไปเนี่ย
มันเกินเลยออกไปจากความพึงพอใจของเขาเองหรือเปล่า
อันนี้เขาก็พูดง่ายก็คือสมยอมนั่นแหละ
น้องพิตตี้ใช่ไหมหมายถึงน้องพิตตี้ใช่ไหมค่ะ
อันนี้ งานมีอยู่แค่นี้แต่ไปทำเกินกว่าหน้าที่แค่นี้
ทางฝั่งผมก็เลยเชื่อว่าน้องเนี่ยมีใจกับผม
อันนี้ถ้าจำนวนจะสู้

พูดง่ายๆคือสู้ว่าสมยอมสมยอมนั่นแหละ นะครับ อ่า

ถูก นะฮะทุกอย่างคือผมไม่ได้บังคับให้เขาทำอืม
เขาดูแลดีแต่ในมุมในมุมของน้อง
นะครับในมุมของน้องในมุมของพริตตี้โดยทั่วไป
ก็ทำตรงจุดไหนก็ได้ที่ลูกค้าพอใจแล้ว

แต่ดิฉันขอบวกเข้าไปถ้าสมมุติเป็นโจทย
คือหมายถึงเป็นฝั่งทางน้องพริตตี้เดียเนี่ยนะคะ

บอกว่าคือสติไม่ครบอะคือสติไม่มีอะตอนนั้นอะ
เพราะฉะนั้นการสู้ของฝ่ายผู้เสียหายก็คือน้องเดียเนี่ยก็สู้กลับได้เหมือนกันนะ
ซึ่งอันนี้เวลาพิสูจน์ในคดีมันพิสูจน์กันยังไงทนายเจมส์

หนึ่งก็คือต้องเอา หลักฐานที่อยู่บนตัวน้องนี่แหละ
ไปให้ตำรวจแล้วก็ตำรวจส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
มีสารคัดหลังของผู้อื่นอยู่ในตัวของน้องหรือเปล่านะครับ
มีร่องรอยในการ บังคับข่มขืนไหม
อย่างเช่นอาจจะถูกบีบถูกล็อกถูกอะไรอย่างนี้ครับ
ในกรณีที่ขัดขืนแต่ถ้าน้องอ้างว่าเมานี่อาจจะไม่มีละตรงนี้
คือจริงถ้าใช้ในเรื่องของการมีสติไม่มีสติหรือว่ารู้ตัวไม่รู้ตัว
อันนี้อันนี้ถ้านะคะถ้าในช่วงเวลาที่จะเก็บหลักฐานได้แล้วไม่ได้เก็บไว้ทำไงอะ
อันนี้คือปัญหาใหญ่ ผมมันมีปัญหาใหญ่อยู่สองอัน
ก็คือหนึ่งหลักฐานเนี่ย อาจจะมีก่อนหน้านี้อาจจะมีก็ได้
แต่ด้วยระยะเวลาที่มันเนิ่นนานออกไป

หลักฐานที่อยู่บนตัวเนี่ยมันอาจจะมีน้ำลายใครอยู่บนตัวเราก็ได้
แต่ดันไปอาบน้ำมันก็หายไปถูกไหมครับ

หลักฐานที่อยู่บน เสื้อผ้าของผู้หญิง
โดยเฉพาะชุดชั้นในเนี่ยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ นะครับเอาไปตรวจก่อนมีของใครมาปะปนอยู่ด้วยไหม อืม ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ยบางทีอันนี้ผมพูดในกรณีที่ ไม่ได้สวมถุงยางอนามัยนะถ้าสวมถุงยางอนามัยนี่คือจบข่าวแล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยในอย่างหนึ่งที่ตำรวจจะต้องรีบเข้าไปที่จุดเกิดเหตุเลยคือ
ต้องไปเก็บหลักฐานที่มันตกอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นถุงยางอนามัยใช้แล้วของ ใคร อืม
มีเส้นขนมีอะไรไหมอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
มีร่องรอยที่เกิดจากการต่อสู้ไหม
โดยเฉพาะสำคัญที่สุดก็คือกล้องวงจรปิดที่ปิดไว้เนี่ย
มีจับภาพใครได้บ้างที่ขึ้นไปใน ห้อง ห้องนั้น
ทั้งหลายทั้งปวงมันจะมันจะบวกแบบนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะคะ
ถ้าสมมุติสู้กันแล้ว สมมุติว่ามีหลักฝั่งฝั่งบ้านบางบัวทอง
เขามีหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บีบบังคับไม่ได้จับกรอกไม่ได้คือไม่ได้ใดทั้งสิ้น

แล้วก็พยายามพิสูจน์ให้เห็นว่านี่ไงเห็นไหม
ซึ่งหลักฐานนะตอนนี้มันออกมาประมาณนั้นนะคะ
ว่าเห็นไหมอ่าดูดูสิ่งที่น้องทำอ่า
กับแขกสิ่งที่เห็นเป็นพฤติกรรมใด
น้องเขาก็ต้องออกมาขอโทษอะไรเนี่ยนะ
คำถามคืออันนี้ก็สู้ลำบากไหมทนายเจมส์เวลาเป็นคดี
เพราะว่าทางฝั่งผู้ชายที่ถูกกล่าวหาก็จะบอกว่า
งั้นดูผมทำอะไรผมบังคับอะไรอย่างนี้

แต่มันก็จะเฉือนกันนิดเดียวตรงที่ว่า

มันไปถึงสุดตรงนั้นอย่างที่เราเห็นได้หรือเปล่า
อันนี้ยากไหมคะคดีเคยเจอไหมเนี่ย
พูดอย่างนี้นะฮะว่าเหตุการณ์แบบนี้มีไหมมี
แต่ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวกันไม่ได้เป็นข่าว
ไม่ค่อยได้เป็นคดีกันสาเหตุเพราะว่าเขาเคลียร์กันจบ
มันก็เลยไม่มีนะคราว นี้ถามว่ากรณีลักษณะแบบนี้พิสูจน์ยากไหม ค่ะ

ผมไปจับตัวพี่ขวัญถือว่ามันไม่สมควรแล้ว

มันมีอะไรตกอยู่ในตัวพี่บ้าง
อะไรที่ เป็นหลักฐานบ้าง สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมคนที่มีสติสามารถยืนยันได้ว่าคุณคือคุณใช้มือข้างไหนมาจับฉัน ณขณะนั้น อืมอืม
คุณใส่เสื้อผ้าสีอะไรเข้ามาเวลาไหน เข้ามากับ ใคร อัน นี้คือคนมีสติอืม อืม อืม
แต่สำหรับคนที่ไม่มีสติโอ้โหจะไปบอกยังไงครับ
ว่าใครเข้ามาก่อนใครเข้ามาหลังหรือเข้ามาพร้อมกัน
คือไม่รู้อะไรเลยอะ สิ่งที่พิสูจน์อย่างเดียวคือณวันนี้ก็คือ
ผลทางนิติที่ตกอยู่บนเสื้อผ้าหรือ ผ้าห่ม

ใช่แต่ก็ชี้ชัดได้ไหมมันก็
มันก็บอกไม่ได้ว่าของที่มันตกหล่นอยู่ในนั้น
มันตกหล่นในวันที่เกิดเหตุหรือไม่
หรือมันตกหล่นมาก่อนหน้าหน้าก่อนหน้านี้
ค่ะคือที่ถามทนายเจมส์เยอะเนี่ย
คือคือไม่ไม่สามารถจะบอกได้นะคะว่าใครถูกใครผิดหรือเชื่อใครมากกว่ากันแต่ทีนี้จะบอก
ว่าการพิสูจน์ในคดีเนี่ย คุณกรณ์เอางี้คุณกรณ์ว่ายากไหมถามจริง ไม่ยากเลยดูจากไหน ไม่ยากครับ คือพื้นฐาน entertain ก่อนนะครับ การ entertain กินเหล้านะครับ
ถ้ามีการล่วงละเมิด หลับอยู่หรือมีสติ ถ้าหลับอยู่เนี่ยไม่ยินยอม
เดี๋ยวนะคือ ยังไงก็ไม่หลับต่อให้หลับโดยที่ไม่ถูก ไม่ควรจบแบบนี้ด้วย

เมาหลับก็ไม่ได้ครับ ไม่หลับก็ไม่ได้
และอย่างคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ยชัดเจนอยู่อย่างหนึ่ง
คือว่าที่นี่มีการถ่ายคลิปจริง นะครับ
อยู่ดีคนเราจะมานั่งถ่ายคลิปทุกครั้งที่ที่มีพริตตี้มาที่บ้าน
วันวันนี้ลาลาเบลมาหนูคุณถ่ายคลิปไว้
ในวันเดียวกันต่อมา น้องเดียมาคุณก็ถ่ายอีก
การจัดปาร์ตี้หลาย ๆ ครั้งเป็นร้อยๆครั้งเรียกพริตตี้ร้อยๆคนมา
คุณควรจะเบื่อในการถ่ายคลิปหรือเปล่า
แต่คุณถ่ายทุกช็อต ให้ให้พวกเราดู
ผมคิดว่าน่าจะมีคลิปอีกเยอะมาก
จากทางฝั่งผู้จัดงานเหรอคะ ใช่ครับน่าจะมีอีกน่าจะมีนะครับในความคิดเห็นขอ

มันเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าปกติเราไปทำไปไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราถ่ายคลิปกันหรือเปล่า

จะแกล้งเพื่อนแกล้งอะไรถ่ายคลิปไหมก็ไม่ค่อย
คุณเห็นคนปัดปาร์ตี้กันมีใครถ่ายคลิปมั่ง

ถ่ายโดยที่น้องรู้ตัวไม่รู้ตัว อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
แต่เขาเพิ่งปล่อยคลิปออกมาให้เรารู้ว่าเนี่ยมีการจัดงานนะและมีการถ่ายคลิป
นะครับการถ่ายคลิปเนี่ยชัดหรือไม่ชัดนี่ก็เป็นนัยยะสำคัญ
จัดแสงในห้องในบ้านเนี่ยให้ถ่ายออกมาชัดได้แค่ไหน
มันเป็นนัยยะว่าคุณต้องการถ่ายหรือว่าคุณแค่บังเอิญถ่าย
อันนี้พวกช่างภาพคนถ่ายภาพน่าจะได้คำตอบมากกว่า

หมายถึงว่าสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเราดูจากภาพแล้ว
พยายามจะอธิบายว่าเนี่ยตั้งใจถ่ายตั้งใจถ่ายไว้เลย

ปาร์ตี้มันต้องสลัวอันดับแรกก่อน
คุณจะจัดงานคุณปิดทุกอย่างให้มันสลัว
แต่ไฟที่คุณเปิดในงานปาร์ตี้เนี่ย

ประมาณไหนการปล่อยคลิปความความยาวแค่เนี้ย

ถ้าเจ้าของบ้านบังคับหรือมีกฎกติกา
ต้องกินเหล้าให้มากๆนะครับ
ทุกคนต้องมอมเหล้าเจ้าของงานให้ได้มากที่สุดให้เขาหลับ
เพราะถ้าเขาหลับเขาจะไม่สั่งให้เรากินเหล้าเยอะ

แล้วโดยคลิปของลาลาเบลอันนี้เป็นตัวตีโจทย์ที่แตกที่สุดที่เขาปล่อยออกมา
ผู้หญิงถ้าเมามากจนไม่ไหวนะครับ จะทำอยู่สองอย่าง
คือหนึ่งลุกขึ้นเต้นให้หายเมา
คือหยุดการกินเหล้าและกินน้ำเปล่า
ซึ่งมันชัดอยู่แล้วว่าน้องไม่ไหวแล้วจริง
ส่วนคลิปมันจะออกมาช่วงกี่โมง ตำรวจต้องเป็นคนรู้ละ
เมื่อไม่ไหวลุกขึ้นมาเต้นให้ให้เหงื่อมันออกกินน้ำให้มันขับไล่ออกไป
นั่นแปลว่าน้องถึงขีดสุดแล้วน้องไม่สามารถกินต่อได้
แล้วทำไมยังสภาพเป็นอย่างนั้นอยู่
ถ้าสมมุติมาเทียบเคียงกับของน้องพริตตี้เดียเนี่ยนะคะ
ก็คือเข้ารักษณะที่ว่า มันเดี๋ยวนะ มันอยู่ในช่วงทำงาน
แล้วจากคุณกรซึ่งอยู่ในวงการมาลักษณะที่เดียทำ
บางคนจะวิภาควิจารณ์อย่างไรก็แล้วแต่แต่คุณกรกำลังจะอธิบายว่า
มากคือปกติเลย ปกติไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น
ถ้าคุณจะบอกว่าน้องไปปิ๊งคุณไปชอบคุณ
ผมก็ต้องถามว่าคุณพูดในฐานะ

คือคำพูดของคนที่พูดตั้งแต่ประโยคแรกเลยว่า
เขาไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลออกมา

เขาตั้งโจทย์จะพูดความจริงหรือโกหก
เพราะฉะนั้นคำพูดที่มาจากคนกลุ่มนี้เราก็ต้อง

หรือว่าเอาความเป็นจริงมาคุยกัน
อย่างกรณีที่เราเห็นภาพของน้องเดียเนี่ยนะคะ

หรือว่าคนที่อาจจะเป็นน้องที่เป็นพริตตี้เหมือนกันเนี่ย
รู้เลยว่ารักษณะนี้คือยังอยู่ในการทำงานชั่วโมงการทำงาน
ใช่มันปกติมากน้องน้องแก้ผ้าไหมยั่วยวนยังไงบ้าง
คือการพูดแบบนี้เหมือนการเหยียบหน้าผู้ชายไทยทั้งประเทศ

นี่คือปกติแต่คุณพูดให้คุณดูดี
คุณพูดด้วยเหตุผลเดียวคือทำให้ตัวเองโอเคขึ้น
น้องเสียหายมากขึ้น มันมีแค่นั้น

ดีที่ว่าเป็นข้อหาที่แบบว่าอนาจารย์
อาจารย์ไม่ควรจะเกิดขึ้นตอนที่ทุกคนหลับ

เพราะคดีนี้นะคะตั้งแต่ลาลาเบลมามาถึงพริตตี้น้องเดียเนี่ยนะคะ
สุดท้ายทุกคนต้องปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นตลอดอยู่แล้วแหละ
เพราะคดีมันใหญ่มากสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่ทนายเจมส์อธิบายไปนะคะคือว่าตำรวจต้องพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วล่ะในการก่อนที่จะตั้งข้อกล่าวหาว่ามีน้ำหนักมากพอที่จะไปขอหมายศาล นะคะกรณีของน้ำอุ่นว่าไป เกี่ยวข้องแบบไหนถึงแม้ว่าเวลามันจะเหลื่อมๆเอ๊ะตกลงเกี่ยวด้วยเหรอเจอกันด้วยเหรอนะคะ ครับครับ
แต่ทีนี้อีกคนนึงก็คือโมเดลลิ่งที่ชื่อน้องเดียเหมือนกันชื่อเดียเหมือนกัน
จะพิสูจน์ว่ายังไงว่าไม่รู้จริงๆอะคะคุณกรณ์
ไม่รู้จริงจริงโมเดลลิ่งไม่เกี่ยวไม่รู้เนี่ยอะ
ก็ต้องดูด้วยว่าเขาเขามีการพูดคุยยังไงก่อนหน้านั้นนะครับ
ถ้าตำรวจขอดูมือถืออย่างเงี้ยเช็คในการแชทคู่ข้อมูล
ไม่มีการแชทว่าจะต้องแบบเออเอามานะเพื่อพี่จะเพื่อจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็เชื่อได้ว่าโมเดียไม่รู้
ต้องดูที่ว่ามีมีการพูดคุยก่อนหน้านั้นว่ายังไงบ้าง
คือเวลามันมันมีต้องแบบสัญญาส่งสัญญาไปให้เซ็นส่งกลับมาอะไรไม่ต้องใช่ไหม
ไม่มีครับส่วนมากก็คือจะแชทพิมพ์คุยกันซะส่วนใหญ่

แต่ว่าก็ถ้าคือเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ประเภทนี้ขึ้น
เราก็เลยเชื่อเอาไว้ส่วนหนึ่งว่าก่อนหน้านี้คุณพิมพ์คุยอะไรกันไว้

ถ้าเดียเขาไม่ได้พิมพ์แบบ ไม่โอเคอะ
ตกลงแบบหนึ่งแล้วไปอย่างหนึ่งผมว่าเดียก็บริสุทธิ์
ส่วนใหญ่ที่พิมพ์เนี่ยคือเวลาจบงานนะคะเวลาดีลงานกัน
คุยกันมากมายหลายอย่างแล้วสุดท้ายต้องมีพิมพ์สรุป
แล้วก็ยอมรับอะไรอย่างนี้ในบทสนทนาไหม

กินเหล้ากินให้หนักขนาดไหนก็คือพิมพ์แค่นั้น
สมมุติถ้าเด็กต้องการเอ็นแล้วก็ขึ้นงานเขาจะพิมพ์คุยประมาณนั้นแหละ
คือต้องดูว่าก่อนหน้างานที่เขามีการจ้างมาตลอดเวลา

ถ้าคุยที่พิมพ์ตลอดเวลานี้มันเป็นการแค่กินเหล้า
แต่ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ตำรวจ
เวลาที่ เราพูดถึง
อันนี้อันนี้นอกเรื่องนะคะแต่ว่าลองเทียบเคียงกัน

มักจะบอกว่ากฎหมายจับไม่ได้หรอก ไปไม่ถึง
ต่อให้มีการเปิดร้านเปิดสถานที่ใช่ไหมคะ
เรารู้อยู่ว่าข้างในคงไม่ได้สุดแค่อาบน้ำทานข้าวคงไม่ใช่อย่างนั้น
แต่นี่มันก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายว่าพอไปเอาผิดจริงจะโดนแค่ตัวบุคคล
จะไม่โดนที่ผู้ประกอบการใหญ่เรียนเข้าใจถูกนะ
ส่วนใหญ่จะพูดกันแบบนั้นเช่นฉันใดฉันนั้นค่ะอย่างนี้
คือสมมุติถ้าเกิดนะต้องพิสูจน์จริงว่าไปไปขึ้นงานถึงขนาดที่มีการ
ก็จะมีความผิดในฐาน จัดหา จัดหา
แต่อันนี้คือเขาจัดหาเพื่ออนาจารย์นะ อนาจารย์โอเค
คือในส่วนนี้ต้องเริ่มต้นก่อนว่าเขามีเจตนาหาบุคคลพวกนี้

ต้องดูตรงนี้ก่อนคราวนี้อ้าวเราจะดูยังไงอะ
ก็ต้องไปดูว่าในข้อความที่ผู้ว่าจ้างส่งไปที่โม
ส่งไประดับไหน ที่ สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ อืม
เพราะว่าเด็กไปโดนอะไรมาเขาฟ้องโมก่อน โมรู้ดีที่สุด อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณโมรู้เนี่ยข้อเท็จจริงอยู่เนี่ยนะครับ
ได้บอกน้องไหม ถ้าไม่ได้บอกว่าเฮ้ยที่เนี่ยงานแรงหน่อยนะ อืม
น้องต้องระวังนะต้องประคองตัวนะต้องงั้นต้องอย่างนี้คือเตือนน้องไว้อืมอืมอืม
แบบนี้ผมว่าเขาน่าจะบอกข้อเท็จจริงทั้งหมด
นั่นหมายถึงความสุจริตใจที่เขาบอกน้องโมไป
แล้วนอกนั้นคือ พริตตี้ไปเนี่ยแล้วไปเผชิญสถานการณ์ตรงนั้น
แล้วตัดสินใจหน้างานทำเองทั้งหมด
คือจะพอก็ก็หยุดดิเมาก็หยุดไม่ต้องกิน

หรือเขาจะไหลไปอย่างอื่นต่อนั่นคือหน้างานที่เขาตัดสินใจทำเองแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับโม คดีที่เรื่องของการจัดหาไปเพื่ออนาจารย์ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าอนาจารก่อนด้วยป่ะคะ ผมต้องบอก
ต้องดูพฤติการก่อน ว่ามีการทำแบบนี้
คือพิตตี้ไปไปทุกคนเนี่ยหลับทุกคน

และโดนโดนแบบนี้หลายคนแล้วทุกคนออกมาเป็นพยาน
พฤติการมัน ส่อให้เห็นเจตนา อ๋อ

ถูกครับถ้ามีพฤติกรรมผมถึงบอกไง
ถ้ามีพริตตี้เก่าๆเนี่ย ที่โดนพฤติการแบบนี้
แล้วมายืนยันเป็นพยานให้อ๋อหนูโดนวันนั้นวันนี้แต่ไม่ได้ไปแจ้งความ
อะไรเงี้ยอย่างแรกเลยศาลมองอย่างนี้ครับ
ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง คนถูกลวนลามจะออกมาบอกกับศาลเพื่อ
หรือสื่อมวลชนเพื่อให้ตัวเองอับอายขายหน้าทำไม
อันนี้คือเมื่อก่อนนี้เขาจะมองอย่างนี้ นะครับ
ซึ่งเรียนขอปิดท้ายที่คุณกรค่ะคุณกรเอาเราเรามาคดีน้องเดีย
แล้วก็โมเดลลิ่งเดียนะคะพริตตี้กับโมเดลลิ่ง
คุณกรคิดว่าในการพิสูจน์ว่าน้องถูกกระทำโดยที่ไม่ได้ยินยอม
สู้สู้ได้แน่ไหมเท่าที่เรารู้หลักฐานพยานที่ต้องใช้กัน
ต้องต้องอยู่ที่ว่าตอนนี้มีหลักฐานอะไรบ้าง
ระบุชัดเจนว่าแค่ในงานแล้วจบนะครับ
จบงานกลับบ้าน ไม่ใช่การหลับอยู่ในงาน
แล้วตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งแบบนี้

ไม่ใช่แบบอ๋อหมดชั่วโมงเสร็จแล้วเดี๋ยวขอค้างบ้านพี่เลยแล้วกัน

ทีนี้ ถ้า อันนี้อีกคนแล้วนะคะ
โมเดลลิ่งเป็นไปได้ไหมที่จะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้น

คดีนี้เนี่ยอยู่ที่ตำรวจและนิติวิทยาศาสตร์ เกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ
เพราะถ้าเราดูจากความเคลื่อนไหวของคดี
ยกเว้นลาลาเบลนะเพราะว่าลาลาเบลไม่อยู่แล้วนะคะ
แต่ถ้าดูจากความเคลื่อนไหวของคดีทุกคนพร้อมที่จะพูด
ในส่วนของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเลยนะคะ
แต่ทีนี้การพิสูจน์ค่ะยอมไม่ยอมรู้ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ทำไม่ทำ
โดนหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับหลักฐานอื่น
แต่ถ้าจะเอาการสู้กันนะเหนื่อยมาก
เฉพาะเฉพาะที่คนพูดนะเหนื่อยมากค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นพริตตี้เท่านั้นนะคะ
ทุกคนเลยค่ะจะเหนื่อยมากรอตำรวจ

ล้อว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
เฉพาะคดีของลาลาเบลนะคะอาจจะสองสามวันนี้
ถ้าจะมีความคืบหน้าเดี๋ยวตามมาให้คุณผู้ชมเช่นเคย

ข้อกล่าวหาที่ตั้งไปอาจจะยังไม่จบสำหรับแต่ละคนนะคะ
จะมีมากกว่านี้อีกหรือไม่ไม่ทราบรอดู